คุณผู้ชมหายใจเข้าลึก

เรื่องคนสนใจ นี่เรื่องเฉา
ถูกต้องเฉาไม่พอ

เอาอะไรอีกเอาอะไรอีกอะ เยอะมากค่ะ

สาวโคราชขอเรียกนามสมมุตินะ

เธอมีลูกสองแล้วเธอออกมาแฉว่า
สามีของเธอเนี่ยไปแอบ
แซ่บไปแอบคบกับ
เจ้าแม่ใบ้เลขชื่อดัง

เธอมีหลักฐานมีคลิปมีภาพถ่าย

อย่ามาหือกับกู
อย่ามาอื้อกับกูหืม
บอกแล้วใช่ไหม หืม หืม

นี่เป็นคลิปที่เป็นประเด็น ค่ะ

ส่วนภาพอื่นยังมีอีกเยอะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมฟังเสียงแล้วคุ้นไหมต้องถามก่อน
เพราะว่าหลายคนพอฟังเสียงแล้วก็บอกว่าอ้าวนี่เป็นหลักฐานที่มาแฉ
เอ๊ะเสียงคุ้นๆนอกจากนั้นก็ยังมีภาพด้วยเนี่ย
คุณสืบสกุลมีอะไรบ้างล่ะภาพเนี่ย
เหมือนอยู่เคียงข้างกันเหมือนไปไหนมาไหนด้วยกันเหมือนถือกระเป๋าให้กันนะฮะ
เหมือนนั่งโอบกอดเหมือนไปเที่ยวด้วยกันระหว่างผู้ชาย
ซึ่งเป็นสามีของคุณเอที่มาร้องบอกว่าผัวฉันก็ไปยุ่งกับเจ้านาย
ส่วนเจ้านายคนนั้นไหนว่าเป็นคนดีคนดีนักหนาของสังคมเนี่ย
เออก็มายุ่งกับผัวฉันเนี่ยมันมีภาพคู่กันเยอะเลย
ใช่ค่ะซึ่งทางคุณเอบอกว่าภาพผู้ชายเนี่ยคือสามีของเธอใช่ไหม
แล้วสามีของเธอหลังจากที่ไปทำงานให้กับเจ้าแม่ใบ้เลขชื่อดังระดับประเทศเนี่ย
เปลี่ยนไปไม่สนใจครอบครัวเลย
รู้ไงว่าไปแอบคบกัน

แล้วก็ขอขยี้ภาพเมื่อกี้นิดหนึ่ง

เห็นไหมฝ่ายชายใส่เฝือกที่ขาที่เข่า
ใช่ แล้วมีคอมเมนต์ด้วยนะ
คอมเมนต์เนี่ยเขียนเอาไว้ว่าสามรอบห้ารอบเกือบทุกวัน
อันนี้ก็ไม่ไหวขาเจ็บยังไม่เว้น

ตัวภรรยาของผู้ชายเสื้อแดงก็เลยบอกโอ้โห
ไปแอบแซ่บแอบซ่ำกัน
ขาเจ็บก็สามรอบห้ารอบก็ไม่เว้นอีก
ค่ะ ทีนี้มันกลายมาเป็นประเด็นนอกจากนั้นเนี่ยนะคุณผู้ชม
คือเมื่อวานเขาก็มีการแชร์คลิปเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ
โดยคลิปนี้คนที่เป็นน้องสาวอ้างตัวว่าเป็นน้องสาวของคุณเอเนี่ยนะ

แล้วก็บอกว่าเป็นคลิปสามีภรรยาทะเลาะกัน
สามีเนี่ยคือสามีของพี่สาวเธอก็หมายถึงสามีของคุณเอเนี่ยแหละกำลังแย่งลูก
แล้วเนี่ยแย่งลูกไปจากเมียหลวงคือแย่งลูกไปจากพี่เอเพราะว่าจะขอแยกทาง
จะไปคบกับเจ้าแม่ใบ้เลขเดี๋ยวดูคลิปตรงนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชม
นี่คุณผู้ชมเห็นคลิปเห็นภาพต่างแล้วอยากคุยกับคนที่ออกมาแฉ
เพราะคลิปนี้เอาง่ายก็คือเหมือนเมียหลวง ไปหาผัว
แล้วก็ด่าผัวแหละว่าผัวเนี่ยไปมีชู้กับคนอื่นนะครับ

ค่ะแล้วก็คลิปนี้บอกว่าแชร์ไปถึงชมรมเมียหลวง

แต่ยังไงก็ตามค่ะนักข่าวของเราไปถามข้อมูล
จากคุณเอที่บอกว่าเป็นเมียหลวงเนี่ยนะ
ซึ่งคุณเอก็ให้ข้อมูลกับนักข่าว

แต่งงานจดทะเบียนสมรสกับสามี
คุณเอคือคนนั่งหันหลังนะ ใช่ค่ะ

นี่เอาหลักฐานใบทะเบียนสมรสให้กับนักข่าวเราดูด้วยค่ะ
แต่งงานจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
และมีลูกด้วยกันสองคนคนโตเนี่ยหกขวบคนเล็กอายุเพิ่งแปดเดือนเองคุณ
ทีนี้คุณเอก็บอกด้วยนะบอกว่าฟิล์มเนี่ยสามีเป็นคนเจ้าชู้
ที่ผ่านมาเรื่องผู้หญิงก็มีบ้างแต่ก็ตกลงกันได้เคลียร์กันได้ตลอด
ทีนี้เมื่อสี่เดือนที่แล้วเนี่ยนะฟิล์มเนี่ยไปสมัครงานกับบริษัทของเจ้าแม่
ใบ้เลขชื่อดังซึ่งตอนสมัครเนี่ยคือตำแหน่งเป็นพนักงานแพ็คสินค้า
ทำไปได้สองเดือนได้เลื่อนขั้นค่ะ
จากพนักงานแพ็คสินค้าไปเป็นคนขับรถให้กับเจ้าของบริษัท
ก็หมายถึงเจ้าแม่ใบ้เลขนั่นเอง

บอกว่าเนี่ยคนในบริษัทนะนะทักมามาหาคุณเอบอกว่าสามีนอกใจ
เดี๋ยวให้คุณเอเล่าที่พนักงานทักมาหน่อยละกันค่ะ

น่าจะเป็นคนในบริษัทมันก็ทักมาแบบประมาณว่าอะไร
แฟนนอกใจอยู่นะอะไรประมาณนี้เนี่ย
รู้หรือเปล่ามีคนว่าถูกซ้อมเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ

หนูก็ยืนยันคำเดิม

ก็ว่าอย่างนี้เขาว่าไม่มีให้เขาก็จะเอาลูกไปหนูก็เลย
จะเอาลูกอยู่ก็ว่าลูกอยู่กับหนูทุกวัน

บอกว่าเจ้าแม่ใบ้เลขคนดังแย่งผัวแย่งสามีของเธอ
แล้วก็เอาพวกภาพต่างมาให้นักข่าวของเราดู
บอกเขาไปนู่นมานี่ไปกันทั้งหลายที่หลายทาง
ใช่ค่ะ ไปมีสัมพันธ์อะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
เธอเอาทะเบียนสมรสมาบอกว่าเนี่ยฉันก็ยังไม่ได้หย่ากันนะ
ครับก็ว่าผัวตัวดีของฉันด้วยก็ไปยุ่งกับเจ้านาย
และเจ้านายก็เป็นเจ้าแม่ใบ้เลขเนี่ยนะครับ
ส่วนเจ้าแม่ใบ้เลขไหนว่าดีนักดีหนาไง
ทำไมมายุ่งกับสามีของคนอื่น
มันกลายเป็นประเด็นที่ทุกคนต้องตีความไปที่ผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่ถูกพาดพิงนั่นก็คือแม่น้ำหนึ่ง
คือถนนทุกสายพุ่งตรงไปที่แม่น้ำหนึ่ง
ครับพูดได้แล้วเพราะอะไรรู้ไหมตอนแรกเราก็จะพูดถึงชื่อแม่น้ำหนึ่งไหม
พูดได้แล้วนะฮะเพราะแม่น้ำหนึ่งออกมาไลฟ์นะฮะ

ใช่ฮะล่าสุดเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี้เอง
แม่น้ำหนึ่งเนี่ยพูดถึงกรณีนี้ บอกว่ากรณีที่ผู้หญิงคนนั้นที่อ้างตัวว่าเป็นเมียหลวงเนี่ยมาต่อว่าหาว่าสามีของเขาเนี่ยมาแอบแซบกับเจ้านาย ซึ่งคำว่าเจ้านายเนี่ยมันชี้
ชัดเลยว่าเจ้านายของไอ้ผู้ชายคนนั้นคนเดียวก็คือฉันแม่น้ำหนึ่งนี่แหละ ค่ะ
แม่น้ำหนึ่งก็เลยพูดแบบนี้นี่ค่ะ
หนึ่งในเจ้านายคนเดียวของผู้ชายคนนั้นคือฉัน
ดังนั้นไม่ต้องตีความให้ยุ่งยากไม่ต้องตีความให้มาก
ว่าที่เขากล่าวอ้างถึงมันคือใครมันคือฉัน
แต่ถามว่าฉันไปแอบแซ่บแอบซ่ำ
กับสามีของผู้หญิงคนนั้นหรือไม่
ฉันขอบอกแบบนี้เลยไล่เป็นข้อให้ฟังเลย
บอกฉันมีลูกน้องแปดสิบชีวิต
ฉันสนิทสนมกับพนักงานทุกคน
หนึ่งเนี่ยกับพนักงานบางคนที่เป็นผู้ชายเนี่ย
สนิทมากกว่าผู้ชายคนนั้นอีกที่เป็นประเด็น
อดกันมากกว่าคนที่เป็นประเด็นอีก

ก็เข้าใจว่าลูกน้องต้องการอะไร
ความรักความอบอุ่นอะไรก็ว่ากันไป
ทีนี้ครับมีคนเข้าไปถามในไลฟ์เนี่ย

จริงไหมที่ไปจิ้นกับผัวของเขา

ให้คุณผู้ชมไปฟังกันดีกว่านะฮะ

ความรักความถูกต้องอันไหนมาก่อนกัน
แต่ดูแล้วทุกวันนี้เงินมาก่อน มีลูกด้วยกันสองคนจ้า

ไม่เคยมีความสัมพันธ์เกินเลย
ยังไม่เคยได้กัน

หนึ่งไม่กับเขา

หรือจะต้องเอาเอาจะต้องเอาไปตรวจ

เราก็ต้องตื๊ดไว้
เพราะเอาง่ายคุณหนึ่งเนี่ย

ไม่เคยไปเย่กับเขา
ไม่มีความสัมพันธ์เกินเลย
ท้าเลยท้าให้ไปฟ้องเลย

กอดกันกับผู้ชายคนนี้ไหม

ว่าเอาเท้าไปเหยียบหลังให้

มีลูกน้องยืนกันอยู่สิบคน

ตลกขบขันกันทั้งคณะ

คือในคลิปก็ยังเป็นเชิงแบบแซวอยู่เลย

ได้เจ้านายอย่างฉันก็กล้าเหยียบให้

หรือว่าให้เงินกู้ผู้ชายคนนี้ไปทั้งสามแสนบาท

แม้จะแยกทางกันไปแล้วก็ตามนะครับ

หนึ่งบอกว่ามีพนักงานบางคน
หนึ่งให้กู้มากกว่านี้อีกนะครับ
แล้วก็บอกว่าผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ได้หึงแค่หนึ่ง
กับคนอื่นเขาก็หึง
ยืนยันเลยว่าหนึ่งไม่เคยไปยุ่งกับใคร
ท้าฟ้องได้เลยเอาหลักฐานไปฟ้องกันได้เลย
ฟังสองความสองด้านแล้วนะสองฝ่ายแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วที่เหลือก็ต้องว่ากันไป
ว่าเขาจะตัดสินใจทำอะไรกันต่อนะฮะ

ส่งข้อความมาข่าวนี้ผู้หญิงสองคนผู้ชายหนึ่งคน
แม่น้ำหนึ่งเป็นตัวเลขเรียบร้อยแล้วค่ะ

ใครอยากรู้ว่าเขาว่ากันยังไงไปดูในคอมเมนต์ในยูทูปนะคะ